พาไปที่ชุมพรครับตำรวจทางหลวงเนี่ย
เขาได้รับสายข่าวมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
อืม ตำรวจไปดักครับเจอคนก่อเหตุการไล่ล่าเลยเกิดขึ้นครับ

ไปถึงแล้วถึงแล้วออกซ้ายแล้ว เปลี่ยนถึงแล้วออกซ้ายเปลี่ยนออกซ้ายเปลี่ยน
ล็อกเลยล็อกเลย โอ้โ ฮก็เล่นเร่งเครื่องมาแบบนี้
พยายามหนีรถตำรวจทั้งที่เปิดไฟแบบนี้มันมีพิรุษนะสิ

คือได้ยินเสียงไหมเสียงหวอของตำรวจสลับกับ เสียงบีบแตรปีนปีน เออ
เอาจริงถ้าเกิดเห็นแบบนี้ตำรวจมาแบบประกบข้างแล้วถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์จริงเอาชิดซ้ายจอด
พยายามเร่งเครื่องหนีครับตำรวจทางหลวงเขาก็เลย ขับตามไป
สุดท้ายไปจับกลุ่มมาได้ชื่อว่านายกฤษประภาวรางกูลอายุสี่สิบแปดปี
ไม่ได้จับได้ตัวเปล่ามีของกลางด้วยเป็นไอซ์สิบกิโลกรัมครับ
ไปจับได้ที่ถนนสายเขาปีบเขาทะลุอำเภอทุ่งตะโกที่ชุมพร
เรื่องของเรื่องเนี่ยตำรวจทางหลวงเขารับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบขนยาเข้ามาในชุมพร
ก็เลยกระจายกำลังเฝ้าสังเกตการณ์จนกระทั่งมาเจอรถคันนี้แหละ
สีดำๆรถของนายกฤษนี่แหละขับผ่านมาในพื้นที่แล้วท่าทีก็มีพิรุธด้วย
เปิดสัญญาณไฟจะให้หยุดรถกริดก็ไม่ยอมหยุดเร่งเครื่องจะหลบหนี
ก็เลยไล่ตามไปจนถึงบริเวณตำบลทุ่งตะไคร้ครับแล้วก็จับกลุ่มตัวมาได้กับไอซ์อย่างที่บอกไป
นายกริจว่ายังไงสารภาพเลยครับ สารภาพเลยนอกจากนี้เนี่ยจากการตรวจสอบประวัติ ค่ะ
ยังพบว่ามีหมายจับในคดียาเสพติดติดตัวอีกสองหมายด้วย
เบื้องต้นเลยแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ก่อนจะมีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งตะโกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
นี่เหตุเกิดในตำบลทุ่งตะไคร่นะฮะ